มาดูทุกข์ชาวบ้านกันบ้างนะฮะอยู่มาแปดสิบปีแล้ว
แต่ไม่เคยได้ใช้ไฟฟ้าเลยแม้แต่หวัดเดียว
คุณผู้ชมฮะบ้านหลังนี้แล้วก็ชาวบ้านที่นี่
บอกว่าที่นี่มืดตึ๊ดตือเลยคุณนะ
ปราจีนบุรีฮะวอนหน่อยขอไฟฟ้าเข้าหมู่บ้านหน่อย
ให้ลูกหลานได้เปิดหูเปิดตาดูทีวี

หลังจากที่ผู้เท่าผู้แก่นะ
รุ่นยายรุ่นแม่ไม่มีไฟฟ้าใช้แปดสิบปีแล้วนะคุณนะ

เอ้าทำไมหมู่บ้านฉันชุมชนฉัน
ยังเหมือนเดิมมืดตื้อแบบนี้นะครับคุณ
พื้นที่ประเทศไทยยังมีอีกเหรอฮะ ที่ไม่มีพื้นที่ไหนมีไฟฟ้าใช้เนี่ยนะฮะ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่หมู่สี่ตำบลบ่อทองอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นั่นน่ะสิ
หลังได้รับเรื่องร้องเรียนขอความช่วยเหลือเป็นกระบอกเสียงถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหน่อย
ขอไฟฟ้าเข้าหมู่บ้านก่อนตายคุณผู้ชมฟังเสียงฟังคำพูดนี้แล้วรู้สึกยังไงหน่วยงานรู้สึกยังไง
จุกไหม ชาวบ้านเขาขอไฟฟ้าให้เข้าหมู่บ้านหน่อยก่อนที่พวกเขาจะตายไปก่อนนะฮะ
เพราะผ่านมา แปดสิบ ปีหมู่บ้านนี้ยังไม่เคยเห็นแสงสว่างจากไฟฟ้าเลยนะครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่พบชาวบ้านแล้วชาวบ้านก็เปิดเผยแบบนี้
ก่อนหน้านี้เคยร้องเรียนไปที่ว่าการอำเภอกบินบุรีเรื่องเงียบหายไปครับ
บางครั้งได้คำตอบมาว่ากำลังดำเนินการกำลังดำเนินการ
บางทีก็บอกว่าติดขัดเรื่องการปักเสาขยายเขตไฟฟ้า
ผ่านมาเป็นสิบสิบปีหมู่สี่ทั้งหมู่ก็ยังตกอยู่ในความมืดมิดเหมือนเดิมนะครับ
อยากจะดูทีวีก็ไม่ได้ไม่มีไฟอยากจะซื้อตู้เย็นมาแช่น้ำเย็นก็ไม่ได้นะฮะ
อยากจะให้เด็กอยากให้ลูกหลานทำการบ้านโดยมีไฟส่องสว่าง
ไม่ต้องใช้การจุดเทียนก็ไม่ได้นะครับ
คุณผู้ชมแม้แต่โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่อลูกหลานก็ยังต้องแปลงไฟจากแบตเตอรี่เลย
ไม่มีที่ชาร์จไฟนะที่สำคัญเด็กกำลังเรียนหนังสือ
ทนอ่านหนังสือทำการบ้านแบบใช้ตะเกียงกระป๋องนะคุณ
อกจากทำให้เสียสายตาเพราะแสงสว่างไม่พอแล้ว
ตื่นเช้าขึ้นมาคุณทำไมรู้ไหมฮะ
รูจมูกดำ ควันมันเข้าจมูก อุ้ย โอ้โห
สูดเอาควันไฟจากตะเกียงเข้าไป
ตอนที่ทำการบ้านอยู่แบบนี้นะครับ
ผู้เท่าผู้แก่ท่านหนึ่งนะฮะคือคุณลุงสังวานทองมูลนะฮะ
ท่านบอกว่าอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปลดทหารกองประจำการเพราะ
มาได้ภรรยาอยู่บ้านนี้ตอนนั้นอายุยี่สิบกว่าคุณ

หมู่บ้านนี้มีไฟฟ้าใช้สักที
อย่างน้อยก่อนที่ตาจะตายก็ยังดีนะ
นี่ทิ้งไว้นาน นี่ก็ใช้อย่างนี้ทุกคืน

ตั้งแต่อยู่นี่มาไม่เคยเจอไฟฟ้าเลย
ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะก็ต้องตามเรื่องให้กับชาวบ้านนะครับ
เราเดินทางไปพบกับนายประทีพ
ฟูผลผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกบินบุรี
เปิดเผยบอกว่าปัญหาไม่ได้เกิดจากการไฟฟ้า
เพราะการไฟฟ้าพร้อมดำเนินการแต่มันติดขัดหลายเรื่อง
เรื่องของการขยายเขตเพราะต้องมีการปักเสา

แต่การปักเสาขยายพื้นที่ต้องผ่านสามหมู่บ้านครับ
ซึ่งบางหมู่บ้านยอมให้ปักบางหมู่บ้านไม่ยอม
การไฟฟ้าจะเข้าไปทำการโดยภารการก็ไม่ได้
เรื่องนี้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีห้าสี่แล้วคุณ

ปัญหาเดิมคือการปักเสาขยายเขตนี่แหละครับ
ยืนยันว่าการไฟฟ้าพร้อมทำเพราะว่ามีงบประมาณสำหรับดำเนินการ
ทุกวันนี้ก็ยังมีการประชุมเพื่อหาทางออกอยู่เลยนะฮะ
ด้านของนายอำเภอก็พยายามที่จะแก้ปัญหานี้ให้กับชาวบ้าน
เพราะเป็นเรื่องการดำรงชีวิต
แต่ขณะนี้ยังยืนยันว่า
ยังยืนยันไม่ได้นะครับว่าจะดำเนินการได้เมื่อไหร่
การไฟฟ้ามีหน้าที่บริการแต่การขยายเขตเนี่ย
ทางท้องถิ่นต้องอนุญาตคุณ
รอแล้วกันรอทางท้องถิ่นเดี๋ยวว่าทีมข่าวของเราเนี่ย

รอมา แปดสิบ กว่าปีแล้ว